ใครจะให้โอนให้ส่งอะไรเนี่ยบอกไม่เป็นไรบอกที่อยู่มาเดี๋ยวเอาไปให้ดูถึงที่

อย่างนั้นเจอแบบนี้นะฮะหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับนี่ฮะ

นะเพิ่งไปแจ้งความมาคุณสายชนสุขทรัพย์อายุสี่สิบสองปีนี่ร่องรอยบาดเจ็บคือตอนไปแจ้งความขี่จักรยานยนต์ขากลับในรถล้มอีก

บอกว่าเธอเนี่ยเกี่ยวพันกับการฟอกเงินหรือเปล่า

ขอให้โอนเงินมานะเพื่อเข้าบัญชีกลางของทางการนี่ทางลงทางไลน์เนี่ยส่งมานะ
ไลน์เขียนชื่อว่าสพเมืองภูเก็ตแต่มั่นใจได้เลยว่าของปลอมแน่นอน
อ่าบอกโอนเงินมาเดี๋ยวทาง บัญชีกลางเนี่ยจะตรวจสอบว่าเงินของคุณเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินจริงๆนะ
โอ้โหปรากฏว่าคุณสายชนเธอบอกเธอไปหลงเชื่อฮะ

โอนครั้งแรกหนึ่งแสนบาท

ครั้งที่สองโอนไปอีกแสนนึง

ครั้งที่สามโอนไปแบบคือเท่าที่มีอยู่อะแหละ
เหลืออีกหกหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า

คือเธออาจจะตั้งค่าการโอนได้ครั้งละแสนหรือเปล่าอย่างนี้

มีเท่าไหร่โอนมาให้หมดก็เลยโอนไปเนี่ยสามครั้งรวมแล้ว สองแสนหกหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท
หลังจากโอนไปเสร็จ ก็จะถามว่าเออเป็นยังไงตรวจสอบเสร็จแล้วเป็นยังไงคะ
ไม่เกี่ยวจริงเห็นไหมล่ะโอนกลับคืนมาสิ
ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้ฮะ
ตามสูตรเลยครับติดต่อไม่ได้เลยฮะ
บล็อกไลน์อะไรโทรเธออะไรแบบติดต่อไม่ได้เลย
วันนี้เราไปถามคุณสายชนนะฮะคุณสายชนนี่มีร้านเสริมสวยนะครับ
คุณสายชนอยู่ที่กำแพงเพชรบอกว่าตอนนี้ทุกข์ใจเหลือเกิน
เงินทั้งหมดที่เห็นว่าโอนไปเนี่ย สองแสนหกหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท
เป็นเงินเก็บทั้งชีวิตทำงานมายี่สิบกว่าปี เธอทำงานมาเนี่ยตกแล้วเนี่ยคือรายได้เฉลี่ยก็วันไม่กี่ร้อยหรอกที่ได้มา เนี่ย ค่ะ ค่ะ
แล้วตั้งใจว่าจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกสาวสองคนอยาก ให้ลูกเนี่ยเรียนสูงสูงสุดท้ายเสียให้แก๊งคอร์เซ็นเตอร์หมดเลย อืม
นี่ฮะเธอบอกว่าตอนนี้ก็ได้แต่หวังว่าตำรวจเนี่ยจะจับกลุ่มได้แล้วก็เอาเงินมาคืนให้เธอ ค่ะ
เริ่มจากศูนย์ กว่าจะเก็บเงินได้ขนาดนี้มันนานมาก แล้วเงินจำนวนนี้ ตั้งใจจะไว้ให้ลูกเป็นทุนการศึกษา
เก็บเดือนละแค่ไม่กี่พันค่ะเพราะว่าส่วนอื่นจะต้องเอาไปใช้ ค่ากินค่าอยู่
ใช้เวลานานมากยี่สิบกว่าปีแล้วตอนนี้ ไม่มีเงินจำนวนนี้แล้ว ลูก ก็ต้องเรียนต่อ
ยังไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหน
พอรายได้ขนาดนี้มันไม่พอให้ลูกเรียนต่อ
แล้วต้องมานับหนึ่งใหม่เลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะต้องมานับเริ่มต้นหนึ่งใหม่
ต้องเริ่มต้นหนึ่งใหม่เลยนะฮะ ยี่สิบห้าปีนะฮะ ค่ะ
เก็บเงินทั้งชีวิตสองแสนหกนี่หมดเลยครับทุกผู้ชมครับ
พันธุ์ตำรวจเอกอเนกจันสอนรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกำแพงเพชรบอกว่า
ผู้เสียหายมาแจ้งความไว้แล้วตอนนี้ตำรวจได้ทำหนังสือส่งไปถึงธนาคาร
เพื่อขออายัดเงินจากบัญชีปลายทางแล้วนะฮะ แล้วก็จะต้องเรียกเจ้าของบัญชีอะ
คนที่มีชื่อเป็นเจ้าของบัญชีต้องเรียกมาสอบสวนด้วยว่ารู้เรื่องไหม
เกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์แบบไหนอะไรยังไงค่ะแต่ความยากก็เหมือนกับทุกกรณีนั่นแหละ
ตำรวจบอกนะครับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์พวกนี้แน่นอนว่าถิ่นฐานเนี่ย
มันก็ใช้ประเทศเพื่อนบ้าน นะฮะไปตั้งออฟฟิศ ค่ะ
ตั้งศูนย์คอร์เซนเตอร์อะไรของพวกมันตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวก็ต้องประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการติดตาม
มาดำเนินคดีกันต่อไป บอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนแล้วกันว่าการโอนเงินไปให้หน่วยงานไหนก็ตามเนี่ย
มันไม่สามารถตรวจสอบบัญชีได้ถ้าจะตรวจสอบจริงเขาจะต้องไปตรวจสอบบัญชีเราที่มันมีเงินอยู่ในนั้นนั่นแหละ
มันมีการเคลื่อนไหวอะไรยังไงแบบไหนมันไม่เหมือนการตรวจสอบธนบัตรที่มันมีตัวเลขธนบัตรอยู่นะคะ
เพราะโอนเงินไปมันเป็นตัวเลขธนบัตรไหนก็ได้มันคือจำนวนเงินที่เข้าไปแล้วเขาไปเบิกธนาคารได้
เพราะฉะนั้นบอกให้เราโอนเงินไปเนี่ยไม่ต้องโอนเพราะว่าคุณจะตรวจบัญชีเราจะตรวจยังไงจากเงินที่เราโอนไปให้

ต้องไปตรวจจากบุ๊กแบงค์ตรวจจากอะไรการเคลื่อนไหวของบัญชีจากทางธนาคารแบบนั้น
ใช่ค่ะฝากไว้นะคุณผู้ชมอย่าตกเป็นเหยื่อนะ